ยังไม่รู้อีโหยเหน่เลยค่ะเป็นเหตุการณ์
คุณแม่นะคะไปจ้างพี่เลี้ยงคนหนึ่งค่ะด้วยความไว้ใจ
ไปจ้างให้เลี้ยงลูกวัยขวบแปดเดือน
อัตราค่าจ้างคือ สองร้อย บาทต่อวัน
และปรากฏว่าสิ่งที่ได้คือลูกเนี่ยเขียวช้ำตามร่างกายแบบนี้ค่ะ
แล้วคุณดูสิร่องรอยการถูกตี
แล้วใบหน้าเนี่ยปูดบวมเลยนะคะ

แล้วเขาก็เลยไปแจ้งความแม่เนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจที่โรงพักเสม็ดจังหวัดชนบุรี

แล้วสุดท้ายจับคนที่ก่อเหตุได้แล้ว

หลักฐานมันทนโทษแต่ยังปฏิเสธนะคะ
บอกว่าตาปูดบวมเนี่ยเพราะว่าเด็กตกรถ

ยอดฮิตจังเลย เด็กตกรถ เนี่ยแล้วเด็กมันจะไปอยู่บนรถได้ไงล่ะ

เนี่ยคุณผู้ชมดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
กรณีนางสาวจิราพรวงเดช
ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักเสม็ดจังหวัดชนบุรี
คือแจ้งความไว้คือวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
บอกว่าลูกสาวของเธอวัยหนึ่งขวบแปดเดือน
ที่นำไปฝากเลี้ยงไว้กับพี่เลี้ยงเนี่ย

คุณผู้ชมดูนะคะแต่ต้องขออนุญาตเบลอ
ร่องรอยมีบาดแผลยาวมีรอยเขียวช้ำทั่วตัว
ตาก็ปูดบวมค่ะจนเกือบจะปิดนะคะ
สอบถามพี่เลี้ยงเด็กก็คือนางจงลักษณ์เสงหนู
รับกับแม่นะคะว่าตีน้องจริงที่หน้าอกตีจริง
แต่บาดแผลส่วนอื่นเนี่ยบอกว่าไม่เกี่ยวนะ
ไม่ได้ทำนะเด็กตกรถเองนะเขาอ้างแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่โรงพยาบาลชนบุรีเนี่ยค่ะ
พร้อมกับท่านนี้พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลนะคะ
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
เยี่ยมอาการของน้องที่ถูกทุบตีเนี่ย
หลังจากที่แม่ไปรับมาจากพี่เลี้ยงใจร้ายรายนั้นเนี่ยนะคะ
แม่ของน้องเล่าบอกว่าเธอนำลูกสาวไปฝากเลี้ยงไว้กับพี่เลี้ยงที่น้าสาวแนะนำ
กว่าหนึ่งปีแล้วนะโดยปกติเนี่ยน้องจะอยู่กับพี่เลี้ยงหกวัน
และเธอจะพาลูกกลับมาอยู่ด้วยกันคือเฉพาะวันพุธเ ป็นวันที่เธอเนี่ยหยุดงานครับ
มาช่วงอาทิตย์หลังที่พี่เลี้ยงกีดกันไม่ให้เธอเจอกับลูก
มีกิจกันด้วยค่ะ โทรศัพท์ไปก็ไม่ยอมรับสายจึงเอะใจรีบไปหาลูก
โอ้โหตอนไปพบนะแม่บอกว่าหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยใจแทบสลายค่ะ
เพราะว่าทั่วตัวลูกเต็มไปด้วยบาดแผลตาก็ปูดบวมปากจมูกเนี่ยแผลเต็มเลยค่ะ
ที่ท้องเนี่ยก็มีร่องรอยของการทุบตีเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ
เธอตัดสินใจเลยถามพี่เลี้ยงไปว่าลูกฉันเป็นอะไร
พี่เลี้ยงยอมรับนะคะว่าบาดแผลที่ที่ตัวเนี่ย
ที่ตัวที่ลักษณะเหมือนถูกทุบตีเนี่ยเธอเป็นคนทำเอง
แต่ใบหน้าจุดอื่นเธอไม่ได้ทำนะ
น้องเนี่ยตกรถมอเตอร์ไซค์
หลังจากนั้นพี่เลี้ยงบอกว่าเธอก็พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทันที อืม
ฟังเสียงคุณแม่หน่อยนะคะ ช็อก หนูจะเป็นลมอยู่ตรงนั้นเลยอะเมื่อวาน สภาพของน้องนี่คือไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ ได้คุยกับคนเลี้ยงไหมว่า ใช่ค่ะ ก็ได้คุยอยู่เขาบอกว่าเนี่ยตรงรอยตรงเนี่ยที่ว่าเป็นรอยเหมือนไม้แขวนเสื้อเขาบอกว่ารอยตรงนั้นนะเขาตีเขายอมรับ
แต่ตรงตามใบหน้าเขาบอกว่าน้องตกรถมอไซค์ค่ะเขาชอบให้น้องยืนตรงข้างหน้าค่ะ
อืมใช่ทำไมเป็นรอยอะไรมันมันเหมือนรอยโดนต่อยหรือว่ารอยอะไรไม่รู้ตรงตาค่ะ
มันไม่น่าใช่รอยตกรถอะทำกับลูกหนูขนาดนี้หนูก็ไม่เอาไว้อยู่แล้ว
หนูต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะค่ะ นอกจากจุดนี้ที่โรงพยาบาลชนบุรีแล้ว
เราไปอีกหนึ่งจุดคือจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นบ้านเช่าของพี่เลี้ยง
นี่เห็นไหมปิดล็อกแบบนี้ค่ะ โอ้โหล็อกแม่กุญแจเลย
แม่กุญแจเลยไม่สนนะคะไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วด้วย
ทีนี้นักข่าวของเราค่ะก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านของพี่เลี้ยงรายนี้นะคะ เพื่อนบ้านบอกว่าพี่เลี้ยงรายนี้อาศัยอยู่กับสามีสูงวัย
อาศัยอยู่ด้วยกันมาปี กว่าแล้ว นะคะส่วนใหญ่พี่เลี้ยงเด็ก รายนี้ไม่ค่อยออกมาสุงสิงกับใคร เกลียดเสียงแม่ อะไรยังไง ตอนนี้ ครับ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าก็เลยทำให้ไม่ค่อยพูดกันไม่ค่อยคุยกัน
ก็เลยไม่รู้เรื่องราวของพี่เลี้ยงรายนี้กับสามีสักเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยคุณดูนะ
ก็พยายามที่จะงัดแงะไปสอบถามค่ะไปเจอกับสามีของพี่เลี้ยง
ทีนี้พอสามีของพี่เลี้ยงรายนี้เห็นนะคะโอ้โหไม่พอใจค่ะต่อว่าเลยนะ
ไม่ให้ทำข่าวไม่ให้ข้อมูลไม่ให้อะไรทั้งสิ้น
บอกเพียงสั้นบอกว่าไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าเด็กเนี่ยมันดื้อฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ถามแม่มันดูดิ แม่มันว่าไง ตัวตัวของเด็กมาอยู่กับลุงเนี่ย
เป็นยังไงบ้างดื้อไหมยังไงไหมฮะ มันดื้ออยู่แล้วล่ะ ไม่ดื้อ รู้ไม่ดีไม่ดื้อ เออ
แล้วยังไงถึงไปตีเด็กได้อะลุงอะไรยังไง ลุงบอกก็อย่าถาม ครับ
ไม่ต้องถามไปเถอะ อืม บอกไม่รู้ก็ไม่รู้สิ โอ้โห นี่ไง มีการแบบดุ ดูเดือดนะ
บอกว่าอย่าถามไม่รู้ก็ไม่รู้สิ สามีสูงวัยของพี่เลี้ยงใจร้ายนะคะ
ปฏิเสธอย่างเดียวเลยไม่รู้ไม่เห็นนะคะส่วนความคืบหน้าของคดีความค่ะ
ผู้การจังหวัดชนบุรีนะคะบอกว่าตอนนี้สามารถติดตามจับกลุ่มตัวพี่เลี้ยงเด็กไว้ได้แล้ว
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เจ้าตัวอ้างแบบนี้ค่ะบอกว่าที่ทำลงไป
เพราะว่าเด็กเนี่ยมีพฤติกรรมดื้อรั้นวันเกิดเหตุน้องเนี่ย
น้องที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะไปเล่นนมผงจึงใช้ไม้แขวนเสื้อไปตีตามร่างกาย
แต่ร่องรอยที่เกิดขึ้นบนใบหน้านั้น พี่เลี้ยงรายนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ย
ปิดบังใบหน้าแบบนี้สวมหมวกแบบนี้นะคะพี่เลี้ยงรายนี้บอกว่า
ร่องรอยที่เกิดขึ้นบนใบหน้าน้องตกมอเตอร์ไซค์เองตนเองไม่ได้เป็นคนทำ

ไม้แขวนเสื้อ ไม้แขวนเสื้อ ตีที่ ตรงระแวงข้างหน้า
ที่บริเวณหน้าอกเด็ก เนื่องจากเด็กก็ทำนมหก เพราะเด็กทำนมหก
แต่ว่าที่ศีรษะที่ตาที่อะไรเกิดจากอะไร ที่ที่หน้าที่หน้าเขาล่วงล่วงรถค่ะ
พี่เลี้ยงคนนี้นะคะทำร้ายร่างกายผู้อื่น

จิตใจส่วนเรื่องของตัวน้องเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าน้องเนี่ยบาดเจ็บสาหัสหรือเปล่า

ทำนมหกก็ไม่น่าทำกันขนาดนี้นะ
เด็กอะคุณหนึ่งขวบแปดเดือน